ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ที่จังหวัดกระบี่ แปด ศพนะคะ

เป็นคดีสะเทือนขวัญ นะครับอืม

มีการฆ่ายกครัว

ท่านผู้ชมครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ

ความเป็นมาเป็นอย่างไรก็คือมี
คนที่แต่งชุดลายพลาง

ในบ้านที่จังหวัดกระบี่

นะครับในขณะนั้นผู้ใหญ่บ้านชื่อนายวรยุทธ์
ก็ไม่อยู่ที่บ้านนะครับก็อยู่แต่ญาติพี่น้อง

ผมจะเขียนให้ดูว่ามีใครที่เสียชีวิต
ใครที่รอดบ้างนะครับ

ชื่อวรยุทธ์นะครับ

ภรรยานะครับ

เด็กหญิงเด็กหญิงนะฮะคนนี้ก็

ขวบแปดขวบสิบเอ็ดขวบ

พี่สาวภรรยานะครับ

แอนนานะครับเป็นพี่สาวครับ

เป็นพี่สาวพี่เขย

พี่เขยพี่สาวก็พูดง่ายว่า
ก็ดองกันนะครับ

คนที่เสียชีวิตคนถัดมา

แอนนาสองสุริยาสาม

นะฮะแล้วก็ภรรยา

ทั้งหมดแปดศพฮะที่เสียชีวิต ค่ะ

ปรากฏว่าคนหนึ่งนะครับก็คือ

ครับอัญชาลีก็

น้องเขยสองคนนี้

คนสองคนนะครับ

คือบ้านนี้นะมีผู้หญิงนะ

เลือดไหลแล้วก็ ล้มลง

ผู้ที่เสียชีวิตนายวรยุทธ์เสียชีวิต

พี่เขยเสียชีวิตน้องเขยเสียชีวิต

และผู้ที่ทำการ

วันนี้ก็มีข่าวหลายข่าวครับ
คุณมิ้นครับ ว่าข่าวโน้นข่าวนี้ ค่ะ

ก็พูดกันไล่เลี่ยงกันมา

นะจะเป็นนายกอบตอะไรต่างนะครับหรือการร้องเรียนเรื่องโลโม่หิน
ผมขัดแย้งกันเรื่องบุกลุกที่ดินนะฮะ
คือมีหลายกรณีทั้งเรื่องของร่วมกับชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านขับไล่ครู
หรือแม้กระทั่งเรื่องชู้สาวก็คืออย่างนี้ครับ
คุณมินครับเวลาตำรวจเนี่ยวิเคราะห์ก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องแล้วครับ
เรื่องการขัดปมขัดแย้งเรื่องธุรกิจนะครับเรื่องชู้สาว
นะครับ อันนี้คือสองเรื่องสำคัญ แต่ผมดูแล้วเนี่ย คุณมิ้นครับ จะฆ่ากันถึง แปดศพ เลยเหรอ ขนาดนี้
ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องอะไรที่ลึกมากกว่านั้น

คือด้านความคิดของผมนะ คือผมก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นไม่ได้เกี่ยวนะครับ
ต้องเคารพผู้ที่เสียชีวิตนะครับอาจจะเป็นเรื่องเงินไหม
เรื่องเงินเรื่องทองไหมเพราะหลังได้ข่าวว่าเฮ้ยมึงเอาเงินนายกูไปเยอะ
มีประโยคนี้ออกมาจากปากของกลุ่มคนที่ใส่ชุดลายพราง
ได้ยินได้ยังไงก็เขาบอกว่าได้ยินมาจากพยานนะครับ
ในระหว่างเกิดเหตุเนี่ยรถเข้ามาเนี่ยคุณมินครับชาวบ้านรู้ไหม
เขาบอกชาวบ้านก็รู้นะเพราะเข้ามาถามทางด้วย เออได้ได้ในวรยุทธ์ไปทางไหน นะครับ อ๋อ
เพราะว่าไม่รู้นะครับเอ๊ะถ้าถามทางแล้วก็ไปถึงตอนสี่โมง
แล้วนายวรยุทธ์คงจะโทรเข้ามาเพราะโดยปกติอาจจะโทรเข้ามาหาเมีย
ใช่ไหม ในขณะนั้น เขาไอ้พวกคนร้ายต่างนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วนะครับ
อาจจะลวงนายวรยุทธ์กลับมาตกลงเจรจากันนะเนี่ยลูกเมียมันอยู่ที่นี่หมดนะ
มึงรีบกลับมาเร็วนะครับได้ยินเสียงพูดว่าเป็นคนภาษาภาคกลาง
สำเนียงภาษากลาง นะครับ
ท่านผู้ชมครับกระบี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
นะครับก็คงจะพูดทางท้องถิ่นก็ต้องเป็นภาษาใต้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังใช้อาวุธปืน
ของตัวนายวรยุทธ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเอง

แล้วก็ใช้ปืนของเจ้าของบ้านยิงไม่ได้ใช้ปืนตัวเอง

เขาบอกว่าคนในบ้านที่รอดบอกว่ามาอาวุธครบมือ
ครับนอกจากนั้นแล้วยังเก็บกระสุนไปด้วย

พูดง่ายว่าหลักฐานเนี่ยเก็บไปหมดเลย
แล้วก็เชื่อว่าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยตามทางคือคุณมิ้นเขาจะมีกล้องวงจรปิด
จะ สังเกตดูว่าขยายรัศมีไปออกจากนี่มันจะไปทางไหนได้บ้างก็ไป ดูกล้องดักไว้ค่ะ อืมๆ
ก็ปรากฏว่าเห็นว่าทางไปทางเส้นทางทางนครสุ ราษฎร์นะครับคือกระบี่อยู่ใต้สุด ค่ะ
มันอาจจะหลอกขับรถไปแล้วก็วนรถกลับ นะไปทางอื่น
และที่สำคัญคือมันเอารถไปหนึ่งคัน รถของเจ้าของบ้านเนี่ย เอารถเข้าไปหนึ่งคัน ใช่
จะเอาไปทำไมเพราะเอารถไปเนี่ยมันก็ยิ่งผิดสังเกตนะครับ
ยกเว้นว่าจะเอารถไปทำอะไรต่อ หรือว่ารถไปคืนหนี้ใช้หนี้แหมมันจะไหวเหรอ
ฆ่ากันถึงขนาดนี้ ย่อมรู้อยู่แล้วว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนายกยังพูดถึง
คุณมินครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ภายใน ไม่กี่วันนี้ต้องรู้ตัว
คนที่ก่อเหตุทั้งหมดทุกวันนี้คงจะเตรียมตัวแต่อย่างว่าล่ะครับ
มันเป็นมืออาชีพมีอิทธิพลคงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทอง
โดยปกติเนี่ยคนที่ทำงานเปิดเผยเขาบอกว่านายวรยุทธ์เนี่ยเป็นคนโผงผางสไตล์
พูดจานะครับเป็นตัวแทนเป็นอะไรต่างเหล่านี้
ผมก็เลยมีข้อความคิดแนะนำ ในระหว่างนี้ สมมุติละกัน นะครับ ว่า
ผมก็เคยมีลักษณะแบบนั้นนะครับผมจะถูกไล่ล่าไม่ไล่ล่าอย่างไร
ก็แล้วแต่จนถึงปัจจุบันผมก็ยังมีชีวิตมานั่งจัดรายการกับคุณมิ้นอยู่เนี่ย
แต่วิธีการของผมนั้นแตกต่างกันครับ นะครับผมก็จะต้องเล่าให้ฟังว่ามันมีวิธีการอย่างไร
มันทำกันอย่างไรถึงจะรอดชีวิตผมไม่ได้ไปบอกนะฮะว่าให้ใครมาทำตาม
แต่ผมเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังว่าเราจะเดินทางไปไหนอย่างไรทำตัวอย่างไร
มันมีด้วยกันสิบสองข้อครับผมเลยเรียกว่าบัญญัติสิบสองประการค่ะ
บัญญัติ สิบสอง ประการ คุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถด่วนสรุปได้นะคะว่า
ปมเหตุเนี่ยจะมาจากอะไรกันแน่แต่ว่าตามการวิเคราะห์ของคุณชุวิต
คุณชุวิตมองว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองแล้วก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
ครับคุณมิ้นประการแรกเนี่ยแน่นอนฮะถ้าไม่ได้มีความรุนแรงเจ็บแค้นกันเนี่ย
คง ไม่ทำขนาด นี้ ถึงขนาดนี้มันไม่ทำ ถึงขนาดนี้หรอกครับเอาเป็นว่าเป็นเรื่องชู้สาวมันฆ่ากันถึง
โอ้โหยกครอบครัวเลยลูกเด็กผู้หญิงสามคนอย่างเงี้ย ไปทำเนี่ย อื ม
อย่างนี้คือมือปืนยังไม่ทำนะเพราะรู้อยู่แล้วว่ามือปืนรับจ้างเนี่ย
ทำผู้หญิงไม่ยิงก็มีฮะมีครับบางกรณีเขาไม่รับ
ในกรณียิงเด็กนี่ยิ่งไม่เอาใหญ่เพราะรู้อยู่แล้วว่าโดนแน่
แล้วแบบนี้เท่ากับเป็นกลุ่ม ต้องเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ผู้มีอิทธิพลนั้นก็คงจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือเรื่องปัญหาว่าเรื่องเคลียร์กันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเคลียร์กันคำว่ารับเคลียร์
บางทีรับเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ มีข่าวทะแม่งทะแม่งว่ารับเคลียร์ให้โรงโม่หินอะไรต่าง
เอาเงินไปแล้วแล้วก็เคลียร์ไม่ สำเร็จ ไม่สำเร็จ อาวิ่ง วิ่งเคลียร์
แล้วเงินไม่ได้คึงไม่ได้คืนกันอันนี้เป็นเรื่องที่เขาคุยกัน
ฟังมาผมก็เอามาพูดต่อแต่ว่ายังไม่ได้สรุป นะครับเพราะถึงขนาดว่าตาย ค่ะ
แปดศพเนี่ยเอาทั้งผู้หญิงด้วยเนี่ยเด็กผู้หญิงด้วยเรื่องนี้ไม่รอดแน่นอน
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ขนาดพบตรลงไป นายก สั่งกำชับพื้นที่เอง
ใช่ อืมอ่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าประเด็นข่าวนี้เนี่ย จะรอดหรือครับ
เราต้องติดตามการแถลงอย่างที่เป็นทางการด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้า
มาฟังกันหน่อยสำหรับบัญญัติ สิบสอง ประการว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์
คล้ายๆแบบนี้หรือว่าอันตรายแบบนี้ทำยังไงถึงจะรอดสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนุนโดยใหม่นิสสันโนวาร่า

ความแกร่งของลูกผู้ชาย
คุณผู้ชมมีหลายครั้งหลายคนเหมือนกันนะคะที่บางทีส่งข้อความเข้ามาใน
รอดมาได้ยังไงเคยโดนอุ้มใช่ไหมคะ แล้วก็รอดมาได้ ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ วันนี้บัญญัติ สิบสอง ประการ
ของคุณชุวิตที่ทำให้คุณชุวิตยังคงมีชีวิตอยู่และนั่งอยู่ตรงนี้ได้

ชีวิตผมนั้นมันก็เคยขึ้นเคยลง
เคยอยู่ในภาวะอันตราย
สิ่งต่างที่ผมพูดไปทั้งเรื่องแฉเรื่องพูดอะไร
ก็มีคนข่มขู่ผมมากมายคุณมิ้นครับ
มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่รู้วันตายหรอกครับ
บางคนกินหูฉลามเสร็จก็โดนยิงตาย
บางคนกินวายขวดละเป็นแสนแล้วก็นอนตาย
เพราะฉะนั้นเรื่องต่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็เป็นตัวอย่างครับรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง
ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองพุทธใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
แต่ว่าฆ่ากันเป็นว่าเล่นแบบนี้แหละครับ
ศพอย่างนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
โดยเฉพาะที่จังหวัดกระบี่จังหวัดที่น่ารักเล็กนะครับ
มีความเงียบสงบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางภาคใต้สามจังหวัดนั้นเลย

ดังนั้นสิ่งแรกที่ผมจะต้องบอกท่านผู้ชมซะก่อนนะครับ
ประสบการณ์ของผมนั้นทำให้ผมรอดประการแรกนั้นนะครับ

อย่าเดินทางโดยใช้เส้นทางเดิม
อันนี้คือเรื่องปกติซะก่อนนะครับ
เคยกลับทางนี้กลับบ้านทางนี้ก็ไปแต่ทางนี้
บางครั้งก็ไม่บอกแล้วครับบอกคนขับรถไปทางนี้บ้างนะครับ
ไปทำไมทางนี้ทางนี้ทางกลับบ้านโอ้อยากจะไปดูถนนหนทาง
อยากจะไปดูตึกดูอาคารก็ขับไปแล้วกันนะครับ
บอกจะไปธุระป่าปังตรงนั้นเราบอกเออไปทางนั้นเสร็จปั๊บ

เพราะฉะนั้นอย่าใช้เส้นทางเดิม

ไปทางนี้ก็ไปทางนี้กลับทางนี้ก็กลับทางนี้นะครับ
ต้องอย่าใช้เส้นทางเดิมนะครับ
ข้อที่สองอย่าบอกหมายกำหนดการใครเด็ดขาดนะครับ
พรุ่งนี้มีนัดกินข้าวที่ตรงนี้

เหนือก็บอกไปใต้ไปใต้ก็บอกไปเหนือครับนะครับ
อย่าไปบอกว่ามีหมายกำหนดการไปขึ้นกระดานไว้เลย
วันนี้หกโมงเย็นนัดเพื่อนไว้สองทุ่มจะกินข้าวคนนั้น
ห้ามพูดหมายกำหนดการให้ใครได้ยิน
โดยปกติคุณมิ้นต้องเข้าใจนะเราไปไหน
ก็คงไม่ขับรถคนเดียวถูกไหมครับ

ย่อมมีลูกน้อง ย่อมมีคนขับรถนะครับ
ใจเขาเราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
พูดไปมันก็รังแต่ว่าอาจจะเกิดเหตุร้าย

เงียบไว้จะไปไหนก็ไปเลยนะครับ

อย่าพูดธุระในรถ
ใช้มือถือเราใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกันหมด

เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเวลานั้นเวลานี้
ที่ร้านอาหารนั้นนะแถวสะพานควาย

ก็เท่ากับเขารู้หมายกำหนดการเราหมด
นะครับ เราไม่ควรพูดไม่ใช่ไม่ไว้วางใจนะครับ อืม
แต่โบราณเขาบอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ
ข้อที่สี่อย่าใช้รถคันเดียว
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยชูวิทย์นี่มันพูดได้นี่
ไม่ใช่รถคันเดียวมันมีรถหลายคัน
นั่งแท็กซี่ก็ไม่ผิดนี่ครับเพราะอยู่แล้วก็นั่งแท็กซี่ไปเลย
อันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมใช้อยู่ตลอดครับ
บางทีผมอยู่ผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์

บางทีก็นั่งเฉยบางทีมีนัดไม่ไปซะอย่างนั้น
คะต้องคือต้องให้ระวังตัวขนาดนั้น
ขนาดนั้นแหละครับในภาวะที่ผมพูดอะไรเยอะแยะนะครับเช่นเดียวกันครับ
ผมไม่ได้เปรียบเทียบชีวิตผมถึงขนาดนั้น
แต่นายวรยุทธ์นี่เขาคงไม่รู้นะครับ
ระหว่างกลับบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้าน
ถูกไหมครับขับเข้าไปก็อาจจะคนร้ายอาจจะโทรเรียกก็ได้
ถูกไหมครับเพราะอยู่มาตั้งแต่สี่โมงยันสองทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย
ยิงตอนเที่ยงคืนนายวรยุทธ์กลับไปตอนสองทุ่ม
เพราะฉะนั้นที่ผมบอกอย่าอยู่ที่เดิมอย่าไปเส้นทางเดิม
อย่าใช้รถคันเดิมนะครับอย่าพูดธุระอะไรต่างในรถนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็อย่านั่งที่เดิมด้วยในรถเนี่ยฮะ
เป็นเป้า โดยปกติคนขับรถก็จะนั่งข้างขวาถูกไหมครับ
ขับรถอยู่ข้างขวาเราก็จะนั่งข้างหลังด้านซ้าย นะครับ อ่า
ก็บางทีนั่งหน้าบ้างนั่งหลังบ้างนั่งซ้ายบ้าง
ขวาบ้างเปลี่ยนคันบ้างเคยนั่งรถคันนี้ก็ไปนั่งคันนั้น

มีมีครับมีครับบางทีบอกเฮ้ยอยากขับเอง
ก็มีครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ เป็นเรื่องที่ บอกไว้ก่อน
อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดแต่คุณมิ้น เมืองไทยชีวิตมันราคาถูกอะ
ผมจ้างใครจ้างมือปืนรับจ้างเดี๋ยวนี้
ไอ้พวกเด็กหน่อยห้าหมื่นก็รับแล้ว
ห้าหมื่นก็รับแล้วห้าหมื่นแสนนึงไปไล่ยิงเนี่ย
ถามว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นไหมโอ้โหมันเกิดขึ้นมาก
มันเป็นที่เรียกว่าเป็นซุ้มนั้นเดี๋ยวซุ้มนั้น ซุ้มนี้ใช่ไหมซุ้มเหนือซุ้มใต้ซุ้มอีสานนะครับ ซุ้มมือปืน
อันที่หกเนี่ยแหมผมก็ไม่อยากจะบอกหรอกครับ
แต่บางทีเราก็ต้องขอโทษภรรยานะครับบอกอย่ามีบ้านหลังเดียว
คำว่ามีบ้านหลังเดียวเนี่ยก็อย่าไม่ใช่บอกว่าไปมีบ้านมีภรรยาหลายหลังไม่ใช่นะครับ
คือมีบ้านนอนอยู่ที่เดียวเนี่ยมันไม่ดี มันไม่ดีเลยครับ
ลูกบ้านใหญ่โตนะครับแล้วก็ไปเส้นทางนี้กลับเส้นทางนี้นะครับ
ก่อนจะเข้าบ้านประตูลุ้งประตูรั้วก็ใหญ่เราก็ต้องจอดรถถูกไหมครับ
กลางค่ำกลางคืนจอดรถเผลอบางคนกดแต่เข้าไปอีก กดแต่เรียกเขาอีก
รู้ครับยังไงก็ต้องรู้ครับคนที่จ้องจะทำร้ายกับคนที่ระวังตัวเนี่ย
ระวังตัวไม่ได้ละยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกครับแต่คนที่จ้องจะทำร้ายเนี่ยมันจ้องได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นอย่าอยู่บ้านหลังเดิมนะครับอยู่บ้านหลังนี้บ้างไปอยู่บ้านหลังนู้นบ้าง
ทำอย่างนู้นบ้างทำอย่างนี้บ้างคือต้องไม่จัดตารางเวลาให้มันตรงนะครับ
แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปืนแล้วจะรอด อันนี้ผมก็เห็นมาหลายครั้งนะคนตายส่วนมากมีปืนทุกคนนะครับ อืม
คือพกไว้ป้องกันตัวหมดแต่ไม่ทันได้ใช้ ไม่ใช้หรอกครับไม่ได้ใช้หรอกครับมีปืน
มีพกปืนไว้ที่บ้านพกปืนไว้ในรถนะครับคนจะตายนี่ไม่ทันควักปืนเลยครับไม่ได้ทันยิงเลยครับ
ปืนเนี่ยกลับย้อนกลับมาอย่างกรณีนี้ก็เอาปืนของเจ้าของบ้านยิงด้วยซ้ำ นะครับอืม
ข้ออีกข้อหนึ่งก็คืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนที่ผมบอกไว้นะครับ
คนขับรถคนติดตามคนใกล้ชิดนะครับคืออย่างนี้ครับเขาไม่สามารถเอาข้อมูลจากเราได้
ก็ไปจับคนขับรถนะครับล็อกตัวคนขับ รถไปบอกเฮ้ย มึงเจ้านายมึงจะไปไหน อ๋อ
ไม่บอกใช่ไหมลูกเมียมึงเนี่ย ไม่ปลอดภัยนะ ลูกเมียมึงระวังให้ดี
มึงจะแลกชีวิตลูกเมียมึงไหม หลุดหมดครับ พูดหมดครับ เพราะว่าแน่นอนครับ
คนขับรถถึงแม้จะรักเจ้านายยังไงแต่ก็ต้องรักลูกรักเมียมากกว่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ไม่บอกคนขับรถซะคนขับรถก็ไม่รู้
คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเราไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นใคร
ดังนั้นข้อถัดไปก็คือจะต้องรู้ฮะคนใกล้ชิดเราประวัติอยู่ที่ไหน
ทำงานที่ไหนครอบครัวอยู่ที่ไหนจะไม่บอกไม่ได้ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเราสามารถจะรู้ว่าคนนี้ลูกน้องเราเนี่ย
บ้านอยู่อุบล อำเภอตะการพืชผล นะพ่ออยู่ที่นี่แม่อยู่ที่นี่เมียอยู่ที่นั่น อืม อ่า
รู้ครับต้องรู้หมดครับถ้าไม่รู้ไม่ได้ต้องสอบประวัติอาทยากรรม
ต้องปั๊มมือดูซิมีประวัติยังไงเพราะเรารับมาเนี่ย
จะไปรับใครมาทำงานใกล้ชิดกับเราได้ยังไงไม่ใช่ดูหน้าแล้วไว้ใจนะครับ
ก็อีกท่อนหนึ่งก็ตรวจสารยาเสพติดนะครับต้องเช็คค่ะเดี๋ยวนี้ซื้อแปดสิบบาทในร้านขายยาก็มี
เสร็จแล้วนอกจากนั้นแล้วก็พากันอบรมว่าไอ้คนนี้เนี่ยมาจากไหน
คนขับรถคนติดตามคนใกล้ชิดต้องอารมณ์สั่งสอนให้พูดอยู่แค่สามคำเท่านั้น
โอ้ยนี่ไอ้เจ้านายมันไงวะเออว่าจะไปเจออยู่พอดี
เจ้านายผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปสมาคมครับ
เรียบร้อยใช่ไหมถ้าลวงถามอย่างนี้ก็ ถามไงใครถามตอบอยู่ไหนไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ทราบครับไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะต้องสอนให้คนขับ
เพราะว่าคนขับรถเนี่ยบางคนพูดมาก
บางคนอยากจะอวดภูมิอยากจะอวดรู้ว่าสนิทกับเจ้านาย
บอกโอ้ยเจ้านายผมจะเดินทางไปเดี๋ยวไปเชียงใหม่ครับพรุ่งนี้นะเนี่ย
ไฟออกตอนเที่ยงเนี่ยผมยังต้องโอ้โหมาแต่เช้ามาเช็ดรถก่อน

เพราะฉะนั้นไอ้นี่นะฮะคนใกล้ชิดคนสนิทสนมต้องระมัดระวังให้ดี
เหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับ
แต่เราก็ต้องป้องกันไว้เท่าที่จะทำได้

ถัดมาก็คืออย่าโชว์ครับ
บางคนอาบกระเป๋า นาฬิกาโลเล็ก
นาฬิกาอีพีนาฬิกานู่นนาฬิกานี่เรือนเป็นล้าน
ใส่เพชรใส่ทองใส่สร้อย
กระเป๋าเอาไว้อีกสักสี่ห้าแสนเป็นเงินสด

เพราะไอ้เรื่องโชว์เนี่ยมันบาดใจ
คนบางทีไม่คิดมากมันก็คิดมากครับ
บางคนไปติดหนี้ตัดนั่นนั่นไว้
ในกรณีในอดีตเราก็เคยเห็นใช่ไหมครับ
คนที่มีชื่อเสียงคนที่มีเงินมีทอง

แต่ว่าพูดถึงว่าคนมันต้องระมัดระวัง

แล้วเดินทางอันนี้มันก็อันตรายนะครับ
นอกจากนั้นแล้ว โทรศัพท์
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับนะครับ

ก็บางทีก็อย่าไปใช้เบอร์เดียวซ้ำนะครับ
อย่าไปใช้เบอร์เดียวซ้ำนะฮะ
มีซิมบางทีก็ต้องเปลี่ยนซิม

อันนี้ผมพูดถึงกรณีทั่วไปที่อาจจะเกิดขึ้น
กรณีที่จังหวัดกระบี่นั้นมันเป็นการเสียชีวิตทั้งหมดทั้งครอบครัว
คือคนร้ายตั้งใจจะเจตนาจะทำร้ายคนทั้งหมดนะครับ
กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่คนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย
ผมยืนยันได้เลยว่าคุณมิ้นไม่กล้าให้การ
กลัวครับเพราะกลัวอะไร
เพราะลักษณะนี้มันเหมือนแก๊งแก๊งยาเสพติด
ตัดคอตัดแขนแขวนคอนะครับ
ทำให้เกิดความกลัวลักษณะการข่มขู่ด้วยความกลัว

ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบ
คือไม่อยากข้องเกี่ยวด้วยกลัวว่าขา จะเข้าไป พาดรวมด้วย ถูกต้องครับ
ก็ถามหนึ่งครับคนก็ต้องรักชีวิตตัวเอง
ไม่รักชีวิตตัวเองต้องรักครอบครัวตัวเองรักญาติพี่น้อง
รักลูกรักเมียตัวเองลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีใครอยากจะไปยุ่ง
การให้การก็จะยากตำรวจก็จะทำงานยากขึ้นนะครับ
เนื่องจากผู้ร้ายเนี่ยรู้ช่องทางรู้วิธีการ
มันเป็นเรื่องยากที่ตำรวจจะทั้งทำงาน
โดยปกตินี้อาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยจะต้องทิ้งร่องรอยไว้คุณมิ้นครับ
ท่านผู้ชมไม่มีหรอกครับ เขาอาจจะทิ้ง ทิ้งนู่นทิ้งนี่ไว้ ทุกอาชญากรรมมีร่องรอย
ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องให้ตำรวจเขาจัดการ
พยายามที่จะหาหลักฐานใดก็แล้วแต่ซึ่งอย่างว่าล่ะครับ
เมื่อคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วคนนี้เป็นคนที่แบบว่า
ตรงไปตรงมาโผงผางไม่ยอมใครเป็นตัวแทนชาวบ้าน
ก็ย่อมมีศัตรูนะครับมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้อง
ที่ต้องไปสืบสวนอยู่หลายหลายประการแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้แน่นอนครับ
เป็นเรื่องร้ายแรงแน่นอนหมายความว่าต้องเป็นเรื่องที่รุนแรง
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดใจกันธรรมดาไม่ใช่เดินชนกันนะครับ
ทะเลาะกันหรือไม่ใช่ว่าเรื่องเฉพาะที่
คือถ้าเรื่องผิดลูกผิดเมียเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับ
คนร้ายมันเลือกจะทำยังไงส่วนมากก็อาจจะทำทาง
คู่ชีวิต
ไม่ใช่ครับเอาทั้งยิงไปที่อวัยวะเพศ
อ๋อ ด้วยความแค้น อ่า นะครับอ่าแค้น
คือมีเรื่องแค้นอย่างนี้เขาก็จะทำแบบนั้น
แต่ไอ้เนี่ยมันไปแค้นอะไรกับเด็ก
นั่นน่ะสิ เด็กผู้หญิงซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย
ไปตั้งสามศพแล้วจริงเนี่ยก็อีกสองนะ
แต่โชคดีอีกสองรอดมานะครับ
เพราะถ้าอีกสองไม่รอดอีกคนนึงไม่รอด
รวมทั้งหมดกลายเป็นสิบเอ็ดคน ใช่ค่ะ
เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าสังคมวันนี้ก็พูดกันนะครับ
ถึงความรุนแรงนะครับถึงเรื่องของเหตุการณ์นี้
ซึ่งแน่นอนครับคุณมิ้น ผมก็ต้องรอให้ตำรวจ
เพราะว่าผมเองถึงแม้มีข้อมูลผมก็ไม่กล้าพูด
เหตุที่ไม่กล้าพูดเพราะว่ายังไม่อยากให้ใครเข้าใจอะไรผิด
แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจซะก่อนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและคนทำเนี่ย
ต้องรู้วิธีการตำรวจรู้เขารู้เพราะไม่งั้น
และอยู่ในบ้านเนี่ยตั้งแปดชั่วโมงตั้งแต่สี่โมงยันเที่ยงคืน
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ตำรวจคงต้องใช้เวลาพอสมควรล่ะครับ
ก็ต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าตำรวจเองก็ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถเหมือนกัน
รอเรื่องของการแถลงรอเรื่องของการสืบสวนให้ชัดเจนก่อน
แต่ที่แน่อย่างน้อยบรรยัติ สิบสอง ประการที่คุณชูวิทย์เพิ่งบอกไป
ใครที่หวั่นว่ามีแววเหมือนกันที่อาจจะตกอยู่ในอันตราย
หรือว่าดูแล้วมีคู่กรณีดูแล้ว เราก็เป็นคนโผงผางอาจจะไปมีเรื่องผิดใจกับใครได้
ทำไว้ก็ไม่เสียหายเหมือน กัน ชีวิต
ชีวิตราคาถูกคุณมิ้นประเทศไทยนี่กระสุนลูกหนึ่งห้าหมื่นบาทนะ
แสนหนึ่งปลิดชีวิตคนได้ เราก็ต้องระวังแหละครับ
ก็ระมัดระวังตัวไว้ก่อนก็ดีนะคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่นึงค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชูวิตตีแสกหน้ากันต่อค่ะ

เบรกนี้ตามอัปเดตประเด็นต่างๆที่เราตีกันไปประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วกันหน่อยดีไหมคะ
ทั้ง เรื่องกรณีทนายที่ไปโกงเงินน้อง ดีครับ
โดนแล้วโดนแล้ว โดนออกหมายจับแล้วไอ้ทนายโกงเนี่ย โดนแล้วใช่ไหม
หลังจากที่ถูกถอดชื่อออกจากสารบบทนายความตอนนี้ออกหมายจับแล้ว
ออกหมายจับแล้วครับอดีต ทนายความที่ช่อโกงเงินเยียวยาคดีอุบัติเหตุห้าล้านบาทของครอบครัวน้องบีมเนี่ย

คือตอนนี้เนี่ยสารจังหวัดตลิ่งชันออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนก็คือ
นายพิสิทธิ์ทนายความในฐานะปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมร่วมกันช่อโกงยักยอกทรัพย์นะครับ
แล้วก็ภรรยานายพิสิทธิ์อันนี้โดนทั้งผัวทั้งเมียเลย นะครับ อา
ความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมรวมกันยักยอกเช่นกันครับ
และอีกคนนึงก็นางสาวธิตาภานะครับในความผิดฐานร่วมกันช่อกง
แล้วเมียนายพิสิทธิ์นี่ติดคุกด้วยนะครับ
ยังติดคุกอยู่ที่จังหวัดชุมพรในคดียาเสพติดก็เลยอายัดตัวอีกคดีหนึ่ง โอ้โห
อันนี้คือโดนแล้วครับหนีไม่พ้นฮะ
หนีกฎหมายไม่พ้นหนีเวรกรรมไม่พ้นแล้วทนายคนนี้และยังไม่โผล่ออกมานะครับ

ก็อัปเดตได้ทราบว่าโดนหมายจับแล้วโดนปลดออกจากทนายอีก
ทีนี้พอดอนปลดออกจากไทยผมก็ต้องพูดเรื่องหนึ่งครับของเรื่องประธานศาลอุทธรณ์นะครับ

วันนี้ท่านก็ประธานศาลอุทธรณ์ก็ได้ คือโดนจะว่ามีข่าวว่าโยกที่นั่งไปเป็นที่ปรึกษาประธานศาลฎีกา
ก็ตามข่าวแล้วครับคือท่านสิริชัยวัฒนโยธินท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์นะครับ
ก็ไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะ อนุกรรมการนะครับกตให้ขึ้นเป็นประธานศาล ฎีกา
แล้วท่านก็มาแถลงข่าวเป็นครั้งที่สองคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณมินครับ
ผมดูข่าวนี้ผมคงไม่ต้องพูดรายละเอียดเยอะก็คือท่านไม่ได้ขึ้นแล้วครับ
ด้วยความเห็นชอบทั้งหมดว่าไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วก็ให้ท่านชีพจุลมนได้ขึ้นเป็นประธานศาลฎีกาแทน
ท่านก็ยังจะจะอยู่ในศาลประธานศาลอุทธรณ์ ไม่รู้จะอยู่ได้ไหมเพราะว่าเขาจะโยกท่านเนี่ยคือจริงๆท่านนี่ก็สุภาพบุรุษนะ ประธานศาล อุทธรณ์
ก็บอกว่าไม่ยอมไม่จะไปฟ้องร้องไม่ไปอะไรยอมรับชะตากรรมคือยอมรับตรงนี้นะ
ท่านก็ให้ข่าวมา หลายอย่างนะครับว่าท่านไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดท่าน ไม่ได้เป็นประธานศาลฎีกาก็ต้องเป็นประธานศาลอุทธรณ์ต่อไปแต่เนื่องตำแหน่งท่านอยู่สองปีแล้วนะครับอื
ทำไปทำมาทางคณะกรรมการก็ว่าจะให้ท่านจะสอบ
ใช่ คือมีการตั้งคณะกรรมการมาจะสอบถึง ประเด็นที่บอกว่ามีพฤติกรรมและคุณสมบัติไม่เหมาะสมครับจ่ายอ่านะครับ
ก็อาจจะเป็นการเปิดช่องให้ท่านได้ชี้แจงตัวเอง
ให้ท่านได้ชี้แจงตัวเองว่า ท่านไม่เหมาะสมยังไงมีข้อผิดพลาดตรงไหน
ก็คือพูดกันเล่นกันด้วยสุภาพบุรุษแล้วครับ
ก็พูดกันท่านก็ไม่ไปฟ้องไม่ไปอะไรก็ยอมรับนะครับ
ทางนี้ก็จะสอบเพื่อให้ท่านได้ชี้แจงว่าทำไมมีความไม่ถูกต้องไม่ไม่เห็นชอบท่านตรงไหน
เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับคุณมินครับท่านผู้ชมครับ
เราชาวบ้านเนี่ยยัง ยังหาความยุติธรรมนะครับ
นี่ท่านเป็นประธานนะท่านยังหาความยุติธรรมด้วย

คือหลังๆเนี่ยประเด็นเกี่ยวกับกระบวนการหรือว่ากระทรวงยุติธรรมในกระบวนการแบบนี้มันมันออกมาเยอะนะคะ
ทนายก็ดีอายการก็ดีล่าสุดนี่ถึงขั้นประธานสารอุทธรณ์เอง
ก็นั่นสิครับคือคือจะขึ้นอยู่แล้วนะครับจากประธานศาลอุทธรณ์ก็ทึ่งเป็นประธานศาลฎีกานะครับ
ถูกต้องตามขั้นตอนตามอาวุโสตามระยะเวลาคือก็ไม่
เหมาะสมก็ให้เป็นที่ปรึกษาซึ่งท่านก็บอกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้มันมีไหมเนี่ย
ธรรมดาตำรวจมีนะที่ปรึกษา ในตำแหน่งที่ปรึกษาหรือทหารมีนะตำแหน่งที่ปรึกษา
ตอนนี้จะมีสารแล้วนะครับมีตำแหน่งที่ปรึกษาเหมือนกันนะครับ
ซึ่งบอกว่าไม่รู้ชอบตามกฎหมายเนี่ยที่ปรึกษาประธานศาลดีกาเนี่ย
ซึ่งโดยปกตินี่ก็ต้องใช้คนนอกแต่ท่านยังรับราชการอยู่นะครับ
ก็รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงคือตำแหน่งประธานศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ครบสองปีแล้ว
เขาก็จะมีการเลื่อนนะครับทางนี้ก็จะบอกว่าเอ๊ะ มาในอดีตก็มีที่ไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นประธานศาลอุทธรณ์อยู่นะครับค่ะ
เช่นท่านประภาสอวยชัยนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านก็ดูนะครับ
เพราะท่านแถลงมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว

ครับ ก็นอกจากนั้นแล้วนะครับถึงเรื่องของ เรื่องของศาลแล้วมีเรื่องอะไรอีกคุณมิ้น

แก๊งยันหว่างแหม ท่านผู้ชม คง จำได้ นะครับ แก๊ง ยันหว่าง กร่างเหลือ เกิน
คือแก๊งนี้ถอดทรงถอดเสื้อขึ้นไปบน

สายไหมสายไหมติดคุกหมดแล้วนะครับ

ว่าเข้าไปในคุกนี่เป็นคนเรียบร้อยครับ เพราะ เจอของจริง
ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยถ้ากรมราชธรรมเขาจะทำไง
ครับหนึ่งก็จะตีตวนครับ การตีตวนนี่คือตีเขาเรียกว่าตวนวินัยครับตวนวินัยนี่จะแปดนิ้วครับ อ๋อเหรอคะ
โซ่ใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลยครับเดินโคกเคกโคกเคกไปอาบน้ำก็ใส่นอนก็ใส่
เดินไปไหนใส่ทั้งวันล่ะครับตัวนี้คือการติดลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อฟัง นะครับ อืม
กฎระเบียบต่างในเรือนจำดังนั้นประการที่สองถ้ายังไม่เชื่อฟังอีกก็ขังซอย
ขังซอยก็คือขังเดี่ยวพื้นที่ห้องประมาณสองเมตรคูณสองเมตรแล้วครับมีบ่อน้ำมีส้วมอันนึงนะครับ
กินนอนอยู่ในนั้นคุยก็คุยกับแมลงสาปกับมดฮะเพราะไม่มีใครคุยด้วยครับอยู่ในนั้นเป็นเดือนฮะ
บางคนอยู่สูงสุดสามเดือนออกมาตัวขาวเลยครับเพราะไม่ได้โดนแดด แล้วก็ไม่ได้คุย
คือออกมาพฤติกรรมจะยังไงรู้ไหมคุณมิ้นคือออกมาปุ๊บจะพูดไม่หยุด
อ๋อนึกว่าจะกลัวคนซะอีก ไม่ครับออกมาจะพูดไม่หยุดคือ คนเนี่ย มัน เก็บมานาน
เออใช่คือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมถูกไหมครับพอไม่ได้คุยกับใครสามเดือน
คุณมิ้นไหวไหมล่ะไม่ได้ คิดอยู่เหมือนกันว่าออกมาสภาพจิตใจจะเป็นยังไง
ออกมาก็คุยไม่หยุดแล้วครับคุยไปเรื่อยเปื่อยคุยทุกอย่างแล้วครับเห็นอะไรก็พูดไปหมด
พูดไปสปีดเสียเลยนี่ก็คือกฎระเบียบนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อฟัง
ซึ่งเป็นกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์แก๊งยานวางนี้เข้าไปก็ญาติพี่น้องแล้วครับก็เข้าใจแล้วครับ
ให้ช่วยเหลือนะครับก็ปรากฏว่า ทางกองทุนก็บอก
ต้องประกันตั้งสี่แสนนะ สารตั้งวงเงินถึงสี่แสนบาทนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ขอความช่วยเหลือกับกองทุนยุติธรรมเพื่อขอให้ประกันตัวผู้ต้องหานะครับ
แต่ทั้งนี้เชื่อว่าข้อหาปล้นทรัพย์เนี่ยเป็นการตั้งข้อหาที่เกินความจริง อื
จากว่าตนเองได้คุยกับลูกชายแล้วลูกชายยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำการป้นขโมยทรัพย์สินแต่อย่างใด
ส่วนข้อหายอมรับว่า ลูกชายตนเองผิดจริง อยากจะแจ้งข้อตามความจริงจริง
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดที่ตำรวจแจ้งว่าไม่มีนั้นตนเองได้ไปดูยืนยันและที่เกิดเหตุ
ทั้งที่ปั๊มสถานีตำรวจนั้นมีกล้องวงจรปิดก็ขอให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับลูกชายด้วย
อันนี้คือแก๊งยันหว่าง นะครับแหม ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันดูแล้วพฤติกรรมก็เห็นว่ารุนแรงอะ
คุณมิ้น นะครับ คือปล้นทรัพย์ ที่โดนเนี่ยก็คือเอาบัตรพนักงานของดาบตำรวจท โทรศัพท์
ใช่แล้วก็โทรศัพท์เขาไปด้วยแล้วก็คือทำร้ายเขาจนสลบก้านคอเขาจนสลบแล้วก็เอาของเขาไป
แล้วขึ้นไปโรงพักเนี่ยโอ้โหดูพฤติกรรมแล้วไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่พนักงาน
สารท่านก็ต้องตั้งวงเงินไว้สูงแล้วครับสี่แสนเพราะดูแล้วทักษณะท่าทางเงินก็ไม่มี
นะครับแล้วก็จะขอความเป็นธรรมอย่างเดียวแต่ดูวันนั้นแล้วเนี่ยไม่น่าหรอกครับ
โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้เสียงดังเออนะครับ
พอพูดถึงแก๊งยันหว่างแล้วคุณมิ้น ค่ะ
ก็ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งยันหว่างเพราะเขาย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนห้าเสือ
คือเวลามีเรื่องอะไรย้ายโดนห้าเสือตลอดเลย
ก็ต้องย้ายห้าเสือก่อนห้าเสือนั่นก็คือระดับผู้กำกับรองผู้กำกับส วปนะครับ อ่า
ของโรงพักอันนี้เขาก็จะย้าย โรงพักสนปทุมวันนะครับ
อีกแล้วเหรอคะ ไอ้ผับเนี้ยเปิดยันเช้า
ยันวาง เขาเลยเรียกยัน ยันยันวาง

พูดง่ายว่าไอ้ผับปกติเนี่ยเขาปิด

นะครับเข้าไปจับก็ตามสไตล์แล้วครับ

ห้าเสือสอนอก็โดนเด้ง
พอโดนเด้งอย่างนี้เป็นยังไงล่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายที่คุณมิ้นเชื่อไหม

ว่า เออไปต่อที่นั่นไปต่อที่นี่กัน

นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับ จริง
ก่อนหน้าวันพระใหญ่ที่เข้าพรรษาเนี่ยนะครับ

ก็เปิดนะครับถึงตีห้าเหมือนกัน

โอ้โหพูดเยอะแยะคุณมิ้นแต่ถ้าพูดไป

ตีสี่ตีห้านี่มันมากเกินไป

เราก็ควรที่จะแบ่งว่าเออพื้นที่เป็นพื้นที่

มันไม่มีคนไทยเที่ยวต่างชาติเขากลับมาเขามาประเทศไทยเขาก็อยากจะเที่ยว
เขาก็ไม่อยากนอนโรงแรมเที่ยวไปเถอะครับแบบนั้น
แต่ถ้าในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พักอาศัย
พื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเป็นที่นงที่นอนเช้าเขาจะไปทำงาน
เปิดเพลงเปิดอะไรเสียงรถไปมาเข้าออกเสียงเจี๊ยวเจ้า

ลักษณะแบบนี้เราก็ต้องทราบนะครับว่ามันต้องแยกจากกัน
ซึ่งปัจจุบันนี้ไปถามเลยสิครับ
บางทีชาวบ้านหมู่บ้านบางทีแถวเกษตรนวมินบางทีย่านเสนา

โอ้โหที่ผมได้รับเรื่องเลยนะไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับ
เมื่อวานนี้ก็มาถึงสองทุ่มสามทุ่มนะฮะ

ก็เป็นประเด็นที่อย่างที่บอก
ชูวิตตีแสกหน้าเราตีแล้วเราไม่ทิ้งนะคะ

เรื่องกรณีฆ่ายกครัวอันนี้ก็ต้องรอ
เรื่องของการสืบสวนสอบสวนการแถลงอย่างเป็นทางการด้วย
ประเด็นเรื่องของทนายเราก็ตามติดนะคะ
แล้วก็ประเด็นแก๊งยันหว่างคืออย่างที่บอก

ผลเป็นอย่างไรดำเนินการไปถึงไหนบ้าง

บอกแล้วว่าอะไรที่คนไม่ควรลืม

ยังมีอีกสองสามเรื่องแต่เอาไว้

พรุ่งนี้ชูวิตตีแสกหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน